คำถามนะฮะที่คัดออกมานี่
มายิงใส่โค้ชซิโก้ของเรานี่เป็นเซเลบ
คราวที่แล้วเนี่ยบอกว่าให้ถามเรื่องน้องไหมอะ

ชีวิตนะฮะชีวประวัตินะฮะ

เดี๋ยวดิ คนที่ถามนี่

เกรทวรินทร์ ถามว่า ทำไมพี่โก้ต้องใส่เบอร์ สิบสาม เอามาจากไหน คุณเคยคุณเคย ชอบบอลมาก
แรกเริ่มเดิมที ครับ ก็คือถ้าเป็นศูนย์หน้าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใส่เบอร์ แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบ เก้า ครับ
เบอร์แปดก็เป็นธวัชชัยหรือพี่แต๊กสมัยก่อน นะเขาจะมีประจำ ครับ เขามีรุ่นพี่พี่ใหญ่ หนึ่งถึงยี่สิบเนี่ยเขามีเบอร์ประจำหมดแล้ว
ลบหมด เฮ้ยทำไมมันว่างสิบสามอะแปลก สมัยก่อนนี่เขาถือ เหลือเบอร์สิบสาม อ่าสิบสามเนี่ยเขาบอกว่า เขาถือ บางคนเขาถือว่าเป็นเลขไม่เป็นมงคล อืม

เราก็ไม่สนใจแล้วมงคลไม่มงคล

มันเหลือสิบสามพอดี เหลือสิบสามเบอร์เดียว

แล้วกับไอ้ความเชื่อนั้นตกลงมันเป็นยังไงฮะ?

เรายังเหมือนเดิมไหมดีขึ้น หรือมัน ครับ ตั้งแต่ใส่เบอร์สิบสามมาปุ๊บ
ยิงแจ้งเกิด
ติดยาวมาตลอด สิบห้า ปี
หมายเลขสิบสามเป็นเบอร์ประจำตัว
เป็นเบอร์ประจำตัวหลังจากนั้นก็อะไรที่เกี่ยวกับที่เราต้องใช้หมายเลข
เบอร์สิบสามหมดไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ลงท้ายด้วย
สิบสาม บ้านรถ ทุกอย่างสิบสาม อ่าทะเบียนรถ ฮะ สิบสาม
ทีมชาติไทยนะครับหมายเลขสิบสามนะครับต้องซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ

สามีฮะ เสนาหอยเกียรติศักดิ์อุดมนาค
ที่มานะครับของท่าดีใจตีรังกานะครับของโค้ชซิโก้นะฮะ
ตอนนั้นที่เล่นเยาวชนทีมชาติใช่ไหม ไปเตะที่ซาวดีอาระเบีย นะครับ ครับครับ
ปรากฏว่าไม่มีแฟนคลับของเราไปเลย

ใช่แล้วก็แฟนแฟนเขาเรียกว่าแฟนบอลเจ้าถิ่น ครับ
ใช่ไหมเรายิงเข้าวันนั้นยิงเข้าสองลูก
เราก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยตีรังกาสะใจ
สะใจทีนี้นักข่าวที่ไปด้วยก็
ก็เลยเขียน แล้วซิโก้จอมตีลังกาก็เป็น character เวลายิงเข้า

ถ้ายิงเข้าแล้วไม่ตีลังกานะมีปัญหา เขาอยาก เออทำไมอะ

แฟนบอลนะฮะเห็นลีลาท่าทางลงไปในสนามไม่พอนะฮะ

นี่คำถามนี้ดีกว่าเป็นคำถามสุดท้ายเลย

ลูกโมงที่สิงคโปร์นัดชิงชนะเลิศกับพม่าซีเกมครั้งที่

เป็นเขาเรียกว่าการหม่งเสยไปข้างหลัง ครับ
เปิดมาจากพี่หมีสุรศักดิ์ตังสุรัตน์
เราวิ่งไปหาลูกบอลแล้วก็หม่งเสยกะจะส่งต่อให้เพื่อน

ปรากฏว่าลูกเสียบสามเหลี่ยมเข้าประตู

มีความตั้งใจที่จะโมงให้ลูกไปนั่นแหละ

พอดีเลยเสียบ คานประตูเข้าไป เข้าประตู
ลูกนั้นกลับมานี่ฮีโร่เลยใช่ไหม?
มาถึงเมืองไทยปุ๊บคนอื่นเขาออก

เพราะว่าพวงมาลัยคล้องเหมือนยิ่งกว่า

ยอดรักสลักใจสายันสัญญาในสมัยก่อนนะ นะฮะ

แต่ว่าไม่คิดว่าจะเข้าได้ดีขนาดนั้น

ชนะ สี่สาม

ได้หาสงสัยกันหลายเรื่องเลยนะครับ

โมงเช้า วันเสาร์หลังเคารพธงชาตินะฮะ เจอกันที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
กับรายการของเรานะครับเชียร์บอลไทยกับซิโก้ อีกช่องทางนะฮะ Facebook นะครับ ครับ